คุณผู้ชมคะประชาชนในจังหวัดต่างๆนะคะ
ยังคงจัดกิจกรรมเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงราชการที่ เก้า อย่างต่อเนื่องนะคะ
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดประจวบคิริขันค่ะ
ได้มีการจัดกิจกรรมนะคะหัวหินรวมใจปั่นไปบ้านพ่อ
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
นักปั่นจักรยานจากทั่วประเทศนะคะกว่า สองพัน คนได้พร้อมใจกัน
เข้าร่วมกิจกรรมหัวหินรวมใจปั่นไปบ้านพ่อครั้งที่ สาม
ที่จังหวัดประจวบคิริขันโดยเส้นทางปั่นจักรยานครั้งนี้
ไปยังด้านหน้าวังไกลกังวลจากนั้นย้อนกลับไปที่อุทยานราชภักษ์
แล้วกลับมาที่จุดเริ่มรวมระยะทางกว่า ยี่สิบสาม กิโลเมตร
กลุ่มนักปั่นจักรยานได้ร่วมกันแปลอักษรเป็นคำว่า
รักพ่อเพื่อแสดงความอาลัยอีกด้วยค่ะ
ทางด้านตัวแทนข้าราชการพร้อมด้วยนักเรียนนักศึกษา
และประชาชนในตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เข้าร่วมพิธีแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
พร้อมทั้งร่วมกันกล่าวคำถวายสัตว์ปฏิญาณ
และยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
ก่อนจะพร้อมใจกันแปลอักษรเป็นรูปเลขเก้าไทยอยู่กลางรูปหัวใจ
เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ส่วนที่เรือนไหมเจ้าสร้อยอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
เจ้าสร้อยมาลาอินเอี่ยมณจำปาศักดิ์อายุ เจ็ดสิบห้า ปี
หลานของเจ้าลาวองค์สุดท้ายพร้อมด้วยสามี คือนายสุภโชคสุขศิลป์
จัดพิธีทำบุญถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์พร้อมมอบเงินหนึ่งล้านสองแสนบาท
ให้แก่เจ้าอาวาสวัดต่างเก้าแห่งในเชียงใหม่ค่ะ
รวมถึงมอบทุนการศึกษาให้กับพระสงฆ์และแม่ชีอีก สี่สิบ รูป
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ส่วนที่หนองบัวลำพูค่ะบริเวณสวนสาธารณะสมเด็จพระนเรศวรมหาราช

ช่วงเย็นก็มีกลุ่มเด็กผู้ชายหลายคนนะคะ
พากันมาเรียนรู้ทักษะและฝึกซ้อมการเล่นฟุตบอลอย่างสนุกสนาน
โดยผู้ที่มาสอนเด็กกลุ่มนี้ก็คือ
นายธนงศักดิ์หารคุณโน ช่างภาพชื่อดังในพื้นที่ และนายวิชิตชัย
พิชยะ เอฟ ซี ทั้งคู่บอกว่าอยากที่จะร่วมทำความดีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ด้วยการสอนหลักการเล่นกีฬาฟุตบอลให้กับเด็ก

และปูพื้นฐานการเล่นฟุตบอลให้กับเยาวชนค่ะ
ปิดท้ายกันที่เรือนจำจังหวัดกาลสินค่ะ

โดยมีข้าราชการลูกจ้างและพนักงานราชการของเรือนจำเข้าร่วม
เพื่อเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
อีกทั้งยังร่วมใจกันนะคะแปรอักษรเป็นรูปเลขเก้าไทย

และแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
นายพัชรวิเชียรสมจิตผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์บอกว่า
ปลูกฝังสำนึกที่ดีให้กับเจ้าหน้าที่และผู้ต้องขัง
พร้อมทั้งน้อมนำคำสอนของพระองค์มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ